คุณผู้ชมคะเป็นประเด็นร้อนจริงๆสำหรับครูอ้อยทิตินาถณพัทลุงนะคะ
ครูอ้อยเนี่ยเคยโด่งดังจากการเขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตที่พลิกชีวิตตัวเอง
จากการเป็นหนี้สินเป็นร้อยล้านปลดหนี้หมดแล้วก็มาร่ำรวยได้
จากการเขียนหนังสือครูอ้อยก็เปิดเป็นคอร์สเหมือนกับฝึกจิตเข็มทิศชีวิต
ฉันเคยไปสัมภาษณ์ครูอ้อยอยู่ครั้งหนึ่งทำข่าวเหมือนกัน
แต่ว่ามันเป็นประเด็นดราม่าคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคนตั้งข้อสังเกตว่าครูอ้อย
วิธีการสอนของครูอ้อยเนี่ยมันถูกต้องเหรอเอ๊ะมันดูเหมือนรัฐธิหรือเปล่า
อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคือในโลกโซเทียลมีการวิจารณ์กัน
แล้วก็มีดาราศิลปินหลายคนที่เป็นคนมีชื่อเสียง
ก็เคยไปเข้าคอร์สสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าคอร์สแล้ว
แต่ครูอ้อยยังใช้ภาพของพวกเขาในการโปรโมทคอร์สอยู่
แล้วก็มีการพูดถึงค่าเรียนโอ้โหสองสามหมื่นแพงไปไหม
อ้อยก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ยาวมากยังไม่จบนะก่อนเข้ารายการเนี่ยยังแถลงอยู่เลยนะคะ
ว่าประเด็นเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทีนี้มาดูนักแสดงศิลปินที่เขาถูกพาดพิงนะคะ
อุ๋ยบุดดาเบลสค่ะก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
นายนาธีเอกวิจิตรหรืออุ๋ยบูเดอร์เบลสนะคะ
เป็นนักร้องชื่อดังเป็นคนแรกเลยที่ออกมาชี้แจง
เพราะว่ามีภาพของคุณอุ๋ยไปปรากฏอยู่ในคลิปโฆษณา
หลักสูตรของเข็มทิศชีวิตแล้วก็ไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
คุณอุ๋ยเนี่ยก็โพสต์ชี้แจงในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
สี่ปีก่อนได้รับว่าจ้างให้แต่งเพลง
ก็เลยเข้าไปลองอบรมเพื่อหาข้อมูลมาเขียนเพลง
แต่ในคอร์สการอบรมเนี่ย
บางอย่างมันตัวเองไม่เห็นด้วยก็เลยตัดสินใจไม่รับงานนี้ดีกว่า
แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปเข้าคอร์สของครูอ้อยอีก
ก็ติดต่อไปที่ทีมงานให้เอาภาพออกเอาคลิปออกด้วย
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณเอ๋มณีรัฐคำอ้วนดาราสาวชื่อดัง
ก็โพสต์บอกว่าให้ทีมงานเอาภาพของเธอ
ขณะอบรมเมื่อสามปีก่อนออกจากคลิปโฆษณาได้ไหม
เธอไม่ได้เข้าร่วมอบรมนานแล้วเพราะแนวทางไม่ตรงกัน
ถ้าไม่ดำเนินการให้จะพึ่งกระบวนการทางกฎหมาย
ครูสอนการแสดงชื่อดังค่ะครูเงาะรสสุคนกองเกต
ชี้แจงว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดกับคอร์สเข็มทิศชีวิต
และไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนานนับปีแล้ว
แล้วก็ชี้แจงแทนดาราสาวคุณปอยตรีชฎาด้วยเหตุผลเดียวกัน
เนี่ยค่ะมีนักแสดงหลายคนก็ค่อยทยอยออกมาทยอยออกมาให้ข้อมูล
แต่มีลูกศิษย์คนหนึ่งคุณตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติหรืออาตุ๋ยเนี่ยนะคะ
เป็นลูกศิษย์ที่บอกว่ายินยอมอาตุ๋ยยอมให้เผยแพร่ภาพเป็นวิทยาธาร
ยินดีให้นำทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
ขณะเข้าอบรมไปเผยแพร่ให้ประชาชนที่ไม่มีกำลังทรัพย์
ได้เรียนเพื่อยกระดับจิตใจโดยไม่จำเป็นต้องเสียเงิน
กะละแมพัชรศรีเบนจมาศค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์
ยืนยันว่าการอบรมคอร์สครูอ้อยไม่ได้เป็นการสอนเรื่องงมงาย
หรือเป็นรัฐธิตามที่ชาวเน็ตกล่าวหา
สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
นะคะก็หลากหลายมุมมองจากนักแสดงชื่อดังนะคะ
ครับส่วนความเคลื่อนไหวของครูอ้อยธิตินาถเนี่ยนะครับ
มีการส่งข้อความถึงสื่อมวลชน
ไม่ได้ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ
แต่ว่าเปิดเผยบอกว่าถูกกลุ่มบุคคล
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นอดีตลูกศิษย์เนี่ย

เพื่อทำลายชื่อเสียงและข่มขู่ทำร้าย
ทั้งตัวของครูอ้อยแล้วก็ครอบครัวครูอ้อย

รีดค่าไถ่ถึง สิบเอ็ด ล้านบาท

ครูอ้อยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องที่ดารา
ยอยกันออกมาแสดงตัวว่าไม่เกี่ยวข้อง
ครูอ้อยยืนยันว่าดาราคนดังที่เคยปรากฏภาพ

ไม่ใช่เป็นการเชิญมาเพื่อหวังจะนำภาพมาโปรโมท
ยกเว้นกรณีของคุณอุ๋ยบูดาเบรส
รวมไปถึงกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องค่าเรียนแพงด้วย

เยอะแยะเลยค่ะก็คือมากันหลายครั้งหลายคนนะคะ
หลายหนนะคะ แล้ว ก็ เอ่อ มีภาพก็ไม่รู้จะคือมากันหลายครั้งหลายปี ค่ะ
เขามากันเองหรือว่ายังไงคะครูอ้อยคะ
ก็เพื่อนเขาก็ชวนกันบ้างแล้วเขาก็ขอมา
บางคนมาครั้งแรกก็มาจ่ายเงินนะคะ
ก้อยให้ความเคารพกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
เรื่องเอ่อที่เขาอยากให้ลบเอ่อคลิปต่าง
ที่เขาเคยร้องไห้กราบขอบพระคุณครูอ้อย

ในชีวิตเนี้ยที่มีงานได้ได้กลับไปกตัญญูต่อพ่อแม่

เลิกด่าพ่อเลิกด่าแม่

จากที่เคยโกรธเกลียดพ่อแม่ก็ก็เลิกเกลียดพ่อแม่
แล้วก็มีงานหรืออะไรต่างๆคือคลิปแบบนี้ที่ขอให้ก้อยลบ
กรณีพวกนั้นเนี่ย เอ่อ ครูอ้อยลบจากสื่อค่ะ
ก็คือถ้าไม่อยากไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องเห็นชั่ว
ครูอ้อยกำลังจะบอกว่ามันมันสมน้ำสมเนื้อกับ
คืออย่างนี้ค่ะ คือครูอ้อยจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ

แต่ครูอ้อยอะอยากจะย้ำว่าไม่ต้องมา
คือไม่มีใครจำเป็นต้องมาเรียนเลย
เพราะว่า ทางทีมงานทราบไหมคะว่า
ครูอ้อยส่งบทเรียนฟรีทางไกล
ถึงคนอะทุกชั่วโมงทาง Facebook
คนบางคนที่เขาไม่อยากนั่งดูเอง
ไม่อยากพูดง่ายคือเหมือนคนไม่อยากทำกับข้าวกินเอง

อยากให้ครูอ้อยอะสอนเขาเหมือนเขารู้สึกว่า
ฉันส่งลูกเรียนอินเตอร์ยังทีละเป็นล้าน
ส่วนกรณีที่ถูกกลุ่มบุคคลสร้างข้อมูลเท็จ
เพื่อใส่ร้ายแล้วก็ขู่กันโชคทรัพย์นะครับ
มีความน่ากลัวบางอย่างที่ก้อยเสียใจจุดหนึ่งก็คือ
มีเบาะแสที่อยู่ในจดหมายขู่
ในเว็บไซต์ขู่เนี่ยที่มีเบาะแสที่เชื่อมโยงกับลูกศิษย์ของครูอ้อยเองค่ะ
สรุปว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดนะคะก็คือให้ครูอ้อยอะ
ตอนนี้เขาได้ได้ทำเว็บไซต์ข้อมูลความเท็จนี้ทั้งหมดแล้ว
เรียกร้องว่าให้ครูอ้อยอะตอบรับเขา ที่จะส่งเงินให้เขาอะจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาท

และภาพนี้แหละค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมคือครูอ้อยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อหกโมงเย็นนะคะ
แถลงข่าวที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็แถลงข่าวค่อนข้างยาว
เราก็เลยอยากจะนำบางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในช่วงข่าวถัดไป
ก็คือไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ